ตัวเลขจำนวนของตำรวจว่าจะถูกดำเนินคดีข้อหา
ไหนยังไงบ้างอาจจะยังไม่นิ่งแต่เขาบอกว่าตัวเลขของตำรวจ
ที่ไม่น่าจะโดนดำเนินคดีเนี่ยสามคนนี้น่าจะไม่โดนแน่
คือสามคนที่มีหลักฐานชัดเจนว่าอยู่ในกลุ่มที่ให้การช่วยเหลือสารวัสสิว
ในการพาตัวส่งโรงพยาบาลนะคะครับมีรายงานแหล่งข่าวจากกองปราบบอกว่า
คดีนี้เนี่ยอย่างน้อยสามนายนี้เนี่ยน่าจะพ้นมนทินไม่ถูกดำเนินคดี
อย่างแน่นอนคนแรกนะคะจ่าสิบตำรวจเมธิศกรพันธ์ศรีจันทร์ค่ะ
เป็นผู้บังคับหมู่สารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ
นี่คือหมู่เจน หมู่เจนคือคนที่ขับรถไปส่งสารวัสสิวที่โรงพยาบาลที่ว่ามือข้างขวาเปื้อนเลือดอะ
ครับ ที่เป็นคนช่วยกันกับอีกคนนึงอุ้มร่างของสารวัตรสิวขึ้นเตียงคนเจ็บแล้วก็ส่งเข้าห้องฉุกเฉินไปนะคะ
คนที่สองคือดาบตำรวจชนะนัทวุฒยากรค่ะตำแหน่งเดียวกันกับหมู่เจนเลยนะคะ
คนนี้เนี่ยที่จะเห็นว่าตอนรถของสารวัสสิว ขับมาถึงหน้าห้องฉุกเฉินแล้วประตูคือเปิดออกก่อน
โดยที่รถยังจอดไม่สนิทด้วยซ้ำนั่นคือดาบตำรวจชนะนัทที่เปิดประตูออกมานะคะ
แล้วก็ นี่ตรงนี้นะ นี่เนี่ยซึ่งที่เขานั่งข้างหลังสารวัสสิวเนี่ย
เขาทำอะไรอยู่รู้ไหมพี่อุ๋ยถ้าตามจากที่บิ๊กโจ๊กเล่านะคะ
เอามือกดแผลค่ะ เพื่อห้ามเลือดนั่งประคองร่างอยู่ด้านหลังแล้วกดแผลไว้เท่าที่จะ
กองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะเป็นคนยกร่างสารวัสสิวขึ้นรถ
ก่อนจะพาไปส่งโรงพยาบาลซึ่งแหล่งข่าวจากกองปราบ
บอกว่าทั้งสามคนนี้ดูจากพฤติการแล้วน่าจะเป็นคนที่ไม่มีความผิดอย่างชัดเจนนะคะ
ถ้าดูกล้องวงจรปิดในงานเลี้ยงของกำนันนกค่ะก็จะเห็นชื่อทั้งสามคนนี้ชัดเจนตั้งแต่ภาพแรกเลยนะคะ
ลองไล่ดูที่บิ๊กโจ๊กแถลงมาหน่อยเนาะ ดาบตำรวจชนะนัทพันตำรวจตรีณรงค์
เข้าไปหิ้วตัวสารวัสสิวอุ้มออกมาจากบริเวณงานเลี้ยงโต๊ะจีนนี่เห็นชื่อสองคนเลย
นะคะแล้วก็มีคนหนึ่งคือดาบตำรวจสารวุฒินะ ตรงนี้เนี่ยคือจุดที่ถูกหน่องท่าผายิง
ตอนนั่งอยู่ที่โต๊ะก็หิ้วร่างออกมาครับดาบตำรวจสารวุฒิช่วยประคองร่างอีกคนนึง
จากนั้นก็อุ้มไปที่ลานจอดรถซึ่งก็คือรถก็จอดอยู่ในสำนักงานบริษัทของกำนันนกนี่แหละ
จ่าสิบตรีเมธิศกรค่ะปรากฏตัวในภาพที่สามและสี่
ก็คือหมู่เจนนะคะ เป็นคนถอยรถแคมรี่ส่วนตัวเข้ามารับสารวัตรสิว
พาตัวไปส่งโรงพยาบาล อ่าคือภาพเนี่ยอันนี้ที่เป็น
จุดที่เป็นรถที่มารับใช่ไหม ใช่ค่ะซึ่งแหล่งข่าวบอกว่าอันนี้เป็นรายชื่อเบื้องต้น
คาดว่าสามคนนี้ไม่โดนแน่แน่ แต่ตอนนี้พนักงานสอบสวนกองปราบ ครับ
กำลังอยู่ระหว่างสอบปากคำพยานเพิ่มเติมนะคะคาดว่าอาจจะมีคนที่ไม่ถูกดำเนินคดีเพิ่มอีก
เพราะบางคนขับรถพาไปส่งโรงพยาบาลบางคนโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการหารือกับตำรวจและผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายค่ะว่าอันไหนเข้าข่ายอันไหนไม่เข้าข่าย
เพื่อตรวจสอบนะเพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนค่ะ
คือตำรวจบอกว่ามันไม่สามารถที่จะระบุได้เท่าเท่าภาพที่เห็นในเหตุการณ์ช่วงตรงจุดโต๊ะงานเลี้ยง
มันอาจจะมีคนที่เขาก็จะแยกไปช่วยอย่างอื่น ช่วยไปเอารถหรือว่าช่วยไปโทรหาอะไรพวกนี้นะฮะ
ชื่อของตำรวจสิบสองนายที่ปรากฏที่โรงพยาบาลนะครับทุกผู้ชมครับ เวลาในกล้อง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
แต่ว่าเวลาจริงเนี่ยจะคือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะฮะ กับรถเก๋งนะ ก็คือดาบตำรวจชนานัทวุฒิยากร ค่ะ
จ่าสิบตำรวจเมธิศกรพันธ์ศรีจันทร์แล้วก็พันตำรวจรีศิวกรสายบัวก็คือสารวัตรสิวใช่ไหม

นี่นะฮะถ้าเวลาในกล้อง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ยแต่เวลาจริงคือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที
ที่มาที่โรงพยาบาลนะมาอยู่สิบสองนายนะ

นี่นะฮะห่างกันแค่ไม่กี่นาทีนะครับเวลาในกล้อง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ย
แต่เวลาจริงคือยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีจะเห็นรถกระบะนะฮะ
อันนี้ก็คือมาส่งพันธุวสิน

ก็จะมีพันธบทเอกวัชิริยาวัชิรายาวไทยสงฆ์

มีพันธมตรีนรงพิทักษ์ฉนวน

พันตำรวจโทวสินพันปีก็คือคนเจ็บ
แล้วก็ดาบตำรวจสลาวุฒิเชียงทอง
ก็คนที่ปรากฏตอนที่หิ้วร่างสารวัสสิวออกมาตอนแรก
เวลาในกล้อง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
เวลาจริง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเนี่ย

ก็คือพันตำรวจโทพัฒระวรยาวิสุทธิ์
ส่วน เวลาในกล้อง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
เวลาจริง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเนี่ยนะฮะ
อันนี้ตามแบบแฟ้มรายงานของเจ้าหน้าที่เลยนะ

ก็จะมาห่างกัน เหมือนที่ภูมิกับบอกว่าหลงทางใช่ไหม
ห่างกันสัก แปดนาที แปดนาที

มาจากที่นั่งข้างหน้าฝั่งซ้ายนะคะ
มีเวลาในกล้อง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเวลาจริง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
จะเห็นพันธุ์ตำรวจเอกพานุทัศน์เหลืองสัจกุล
ไม่เห็นรถ สอบสวนจังหวัดนครปฐม แต่เห็นตัว คือรถเนี่ยไม่ปรากฏ แต่เห็นตัว
ว่ามาอยู่ที่โรงพยาบาลคงเห็นในห้องฉุกเฉิน
ใช่ไหมใช่ค่ะหรืออาจจะเห็นด้านหน้าหรือเปล่าหรือยังไง
ที่เดินโทรศัพท์เข้าไปในห้องฉุกเฉิน
นี่นะ แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับเวลาในกล้อง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเวลาจริง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
ไม่เห็นรถปรากฏนะฮะแต่เห็นตัวคือจ่าสิบตำรวจอภิรักษ์โรธพวง
อันนี้สามทุ่มห้าสิบเก้าใช่ไหมคะ อืม คือทั้งหมดเนี่ย ปรากฏที่โรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุที่ช่วยคนเจ็บกัน
อ่าที่ลานจอดรถ ค่ะ ใช่ไหมแล้วก็ที่หน้าโรงพยาบาลกับในห้องฉุกเฉิน
ค่ะ ซึ่ง เดี๋ยวต้องไปแยกตำรวจบอกก็ต้องไปแยกว่า คือคนที่เห็นเห็นเลย
อย่างที่คุณรัชพรบอกอะ อันนั้นสิ้นสงสัย ว่าช่วยเลยแบบช่วยกันเลยแบบ
ทีชัดเจน โอ้โหอุ้มกันเลยหิ้วกันเลยนะแต่ที่มาที่หลังที่โรงพยาบาลเนี่ย
อันนี้ต้องไปดูว่าในที่เกิดเหตุเขาทำอะไรยังไงบ้าง ค่ะ